วันนี้จะได้มาตรการออกมาสำเร็จรูปเลยไหมคะว่าช่วงปีใหม่ มาตรการมันมีอยู่แล้วจ้ะ
นะ ทุกที่มันเป็นปัญหา คือคนไม่ทำตามมาตรการ
อย่าลืมนะครับว่า ทุกๆงานเนี่ยจะต้องมีการขออนุญาตใช่ไหมครับโดยเฉพาะงานงานที่ มีคนมาร่วมเยอะเนี่ย
การขออนุญาตก็คือเราก็ให้ ผู้จัดเป็นคน เสนอ นะครับแล้วก็ เสนอขั้นตอนทุกๆอย่างมา
เราก็อนุอนุญาตตามนั้นนะครับ ที่เป็นปัญหาคือทำทำทำเลยทำนอกกรอบ ที่ได้ตกลงกันไว้
ได้อนุมัติไว้เท่านั้นเอง ถ้าทุกคนทำตาม ที่ที่ขออนุญาตมา
มันก็จะไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ
มันมีข้อกำหนดอยู่แล้วไงครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ดี
หรือใครก็ตามที่มีอำนาจอนุมัติเนี่ยเขาก็ต้องอนุมัติ
แล้วก็ก่อนจะอนุมัติเขาก็ต้องดูข้อเสนอไปเทียบกับ ระเบียบที่ตั้งเอาไว้ใช่ไหม
ถ้ามันอยู่ในระเบียบก็อนุมัติอยู่แล้ว
มันไม่มีอะไรที่เป็นบทเรียน บทเรียนก็คืออย่าทำผิดกฎหมาย
อย่าทำผิดขั้นตอน อย่าทำนอกเหนือจากที่ได้ขออนุญาตมาแค่นั้นเอง
เราก็ทำตามหน้าที่ ยกตัวอย่าง เมื่อมีประกาศให้งดจัดงานแล้วยังจัดอยู่เนี่ย
แล้วเจ้าหน้าที่ไม่ดำเนินการเนี่ยใครผิดเจ้าหน้าที่ก็โดนอีกใช่ไหมคือก็
แทบจะไม่ให้เขามีทางเลือกเลยมันก็ลำบากนะครับ
นี่บทเรียนก็คือ มันยังไม่ไม่อยากจะใช้คำว่าเป็นบทเรียน
คือทุกคนต้องทำตามกฎหมาย มันไม่ได้เป็นบทเรียนอะไรเลย

นะ ค่ะเบื้องต้นในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้จะต้องมีมาตรการอะไรที่คุมเข้มคุมเข้มเพิ่มเติมไหม หน้ากาก ล้างมือ เว้นระยะห่างพอสมควรพอแล้ว
แล้วก็ดู ให้ดีๆว่าเออ ถ้าคือผมเชื่อว่าทุกคนมี มีสัญชาตญาณว่าว่า
เออตรงนี้ควรจะ เว้นระยะกันกี่
ฟุตกี่เมตรกี่นิ้วนะฮะ
ทุกคนเข้าใจอยู่แล้วแหละนะครับ

ถ้าเกิดคุณจัดงานแล้วมีคนมาร่วมเป็น
พันๆคนหมื่นๆคนเนี่ยอันนี้ต้องขออนุญาตอยู่แล้ว

ตอนนี้ไม่ต้องห่วงหรอกครับไม่มีลักลอบเข้ามาหรอกครับ
ลักลอบมาก็จับได้หมดเพราะก็อย่างที่บอกไง
เราไม่ได้ต้องการที่จะแบบ โอ้โห เข้มไปซะทุกอย่าง
เราก็เชื่อว่ามาตรการ สิบสี่ วันเนี่ยเป็นมาตรการที่ทำให้ทุกคนปลอดภัย
ใช่ไหม ไม่มีใครคิดหรอกว่าโอ้จะมีคนลักลอบ
เพราะว่าต้องการที่จะหลบเลี่ยง สิบสี่ วัน
ไอ้ตรงนั้นไม่สำคัญเท่ากับว่า ลักลอบเข้ามาแล้ว
ยังไปนู่นมานี่อันนี้อันนี้ที่แย่ใช่ไหม
แต่ตอนนี้ได้ชื่อหมดแล้ว แล้วก็ทำความเข้าใจกับ ส่วนที่เหลือหมดแล้ว
นะครับ ก็ไม่มีคงในส่วนของท่าขี้เหล็กคงไม่มีอะไรที่จะต้อง น่ากังวลอีกต่อไป
นะครับ ในเรื่องของความมั่นคงเขาก็ปฏิบัติหน้าที่ ดูแลตามแนวชายแดน
เห็นไหมก็มีข่าว จับได้อยู่ตลอดเวลา

ของพรรคผมเสนอท่านสรอัตไง อ่าก็ ส่วนมันก็

กัน ค่ะว่าจะส่งแต่ว่าถ้าเป็นไทยก็ไม่มีค่ะถ้าเป็นตัวแทน

เนาะ อันนี้หมายถึงว่านายกระบุให้พรรคละคนใช่ไหมคะเป็นโควต้า
ไม่มั่นใจเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่อง เรื่องของสภานะครับ
แล้วก็ ในสภาผมก็มีมีมีคนที่ทำงานสภาอยู่แล้วก็เสนอมา
ส่วนใหญ่ผมก็เห็นด้วยเพราะว่าเขาก็ คนกันเองทั้งนั้น
อุ้ย ยังไม่ได้คุยกับท่านเลยไม่รู้
ส่วนของผมไม่มีปัญหาแน่นอนส่วนของผมที่ต้องการสมานฉันท์อยู่แล้ว
พรรคภูมิใจไทยนี่ เน้นสมานฉันท์
เน้นความสามัคคีปรองดองอยู่แล้ว
สามัคคีปรองดองปกป้องสถาบันนี่คือ แนวของพวกผมอยู่แล้วนะครับ